คุณผู้ชมคะเกริ่นเรื่องนี้เอาไว้นะคะ
เรื่องของหนุ่มคนนึงค่ะที่ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวว่า
ตัวเองเนี่ยเคยถูกคนทำร้ายจนถึงขั้นเนี่ยกระโหลกยุบ
บาดเจ็บสาหัสรักษาตัวนานเป็นปีนะคะ
ผลเอ็กซาเรย์เขาเอามาโชว์ให้ดูนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วระบุด้วยว่าเป็นผู้สมัครของสอสอพักดังแถวแถวปฐุมธานี
เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่มีคนแชร์กันเยอะมากเลย
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ว่า
ผมขอเล่าเรื่องบัตรศพของผมที่ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง
ถูกทำร้ายร่างกายจนเกือบพิการ
ผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าไม่ได้รับโทษสิบกว่าปีไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีการเยียวยาใดๆและเขายังบอกว่าผู้ต้องหายังใช้ชีวิตสุขส
ทำร้ายผมผมยังไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำเจ้าตัวยังมีการโชว์ภาพรูปภาพเอ็กซเรย์สมอง
แล้วก็ใบแจ้งความที่เคยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภคลองหลวงปทุมธานีนะคะ
บอกไว้ว่าระบุข้อหาพยายามฆ่า
มีคนเข้ามาแชร์กันเป็นจำนวนมาก
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยติดต่อสอบถามไป
ถามหาความจริงกันกับหนุ่มคนนี้
ทราบชื่อมาว่าชื่อว่าคุณเนธค่ะอายุสามสิบสองปี
มีที่พักอยู่ในจังหวัดชนบุรี
เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปสิบเจ็ดปีก่อนเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาถูกทำร้ายเนี่ย
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในหมู่บ้านย่านรังสิตปฐุมค่ะ

กำลังซ้อมบาสอยู่แล้วไหล่หลุดจังหวะนั้น
คู่กรณีเข้ามาใช้ไม้หน้าสามตีหัวเขาสามครั้ง

เจ้าตัวบอกคุณเนสนะคะบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเลยด้วยซ้ำ
แต่ทำให้เขาต้องกระโหลกยุบ
นอนติดเตียงรักษาตัวนานสองปี

เคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะท้อแล้วก็เหนื่อยค่ะ
ส่วนคู่กรณีกับครอบครัวเองก็ไม่เคยมาพูดคุย
หรือว่ามาขอโทษไม่เคยมาเยียวยา
ไปแจ้งความจนขึ้นศาลเรื่องก็เงียบ
ไกลเกลี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุป
ครอบครัวต้องลำบากต่อสู้มากับกระบวนการยุติธรรม

ทำไมผู้ก่อเหตุยังไปลงสมัครสอสอได้
ทำไมถึงจะมาทำหน้าที่ผู้สมัครสอสอ
ใช่จะมาทำหน้าที่ทางการเมืองดูแลประชาชนได้ยังไง
ขนาดกับตัวเขาเองที่ถูกกระทำเนี่ย

ผมเจอนะครับอันนี้ ทำไม เขาได้เป็นเขาเขาลงไปเป็นเป็นลงลงสมัครเป็นตัวแทนประชาชน
ซึ่งซึ่งเขา เขายังไม่เคยคิดเยียวยาอะไรเราเลยอะไร
เราเราเป็นผู้กระทำเราต้องมาใช้ชีวิตแบบ
โอ้โห ฝ่าฟันมาเยอะเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ
ในตอนนั้นแล้วเขาคือไม่ได้รับไม่ได้รับกรรมอะไรเลย
แถมยังลงไปเป็นตัวแทนประชาชนได้ด้วย

ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเลยนะคุณนะ

เขาท้อเขาเกือบจะฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้ว
จนกระทั่งมารู้ว่าคนเกาะเหตุกับเขาเนี่ย

สมัครสอสอรายนี้นี่ใช่ผู้สมัครสอสอของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า

ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งกระแสการโจมตีในทุกรูปแบบ
ใต้ดินบนดินสาดสีใส่โครนเริ่มเยอะขึ้น
ผมเชื่อมั่นในอุดมการทางการเมืองของผม
ที่ตั้งใจอาสามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง

จะเป็นเกราะคุ้มกันให้ผมได้รับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้เขาโพสต์ไว้หนึ่งวันที่แล้วคือเมื่อวานนะครับ
ผมเข้าไปดูในเฟสล่าสุดยังไม่มีการโพสต์

ที่ตกเป็นข่าวออกมาเพิ่มเติมนะครับ